จะพาไปดูเส้นทางชีวิตของคุณลุงจันดี
เขาขายอาหารตามสั่งมานานนะ
จากที่เคยขายดีค่ะตอนนี้กลับขายไม่ได้เลย
เรื่องราวของลุงจันดีเป็นยังไงไปชมกันค่ะ

ถ้าวันไหนโชคดีมีคนสั่งบางทีก็ห้าห่อสิบห่อก็พอไหว
ก็พอไหว ตัวเรา
ว่าท้อแท้ไม่ไม่ท้อแท้หรอกพอสู้ได้แล้วก็สู้ผมไม่คิดท้อหรอกสู้ทุกวันไม่เคย
มาด้วยกันตอนหลังแจ๋เขาเสียไปแม่เขาก็บอกว่าเออนะ

ช่วยเขาทำมาค้าขายอยู่ทำนู่นทำนี่

ปีสามสองก็ขายราดหน้าขายพวกนี้

พอขายได้เมื่อก่อนของก็ไม่แพงใช่ไหมครับ

เครื่องเสียงอะไรอยู่นั้นหมดเอาลงมาก็ได้

สร้อยเรายังมีเหลือเราก็ขายสร้อยทิ้งไป
แต่มันไม่ไม่เคยไปกู้หนี้ยืมสินใครมาลงทุนนะ

ทีแรกไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นโรคปอด

ก็ไปบอกเลือดไม่มีต้องไปเติมเลือด

ต้องนอนติดเตียงผมยังซื้อเตียงมาวางไว้ตรงนี้

วาระสุดท้ายไปหาหมอหมอเรียกไปคุย

กลับมาอยู่บ้านมาดูแลที่บ้านเอาสองสาม

ก็เลยเรียกเรียกรถโรงพยาบาลเข้ามารับไป

บางทีก็ห้าห่อสิบห่อก็มาเรื่อยก็พอไหว

ลูกค้าเขาเคยซื้อขาประจำบางทีก็ได้
กล่องยี่สิบกล่องวันบางวันก็อย่างนี้ก็รอดตัวไปใช่ไหม

บางทีขายไปครึ่งเดียวครึ่งนึงเขาเก็บไว้ได้แล้วนะ
ข้าวเดี๋ยวนี้เก็บไม่ได้นะต้องทิ้งนะ
กำไรคุณลุงได้เยอะหรือเปล่าครับ ไม่ไม่

ทำไงแล้วตัวคนเดียวคิดว่าเออเราพอสู้ไหวแล้วก็สู้ไปแค่นั้น

เพราะเราอายุมากแล้วพอทำได้เราก็ทำไป
ตัวเราที่ว่าท้อแท้ไม่ไม่ท้อแท้หรอก

ผมไม่คิดท้อหรอกสู้ทุกวันไม่ไม่เคยท้อ
ผมคิดทุกวันนี้คิดว่าเออโรคภัยไม่เบียดเบียนก็พอแล้ว
สบายใจที่สุดคือไม่อยากให้ใครจะเดือดร้อน
ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงจันดีด้วยเช่นเดียวกันนะ

ร้านอาหารตามสั่งฝีมือของคุณลุงจันดี
นะไปกันได้ที่จรรย์สนิทวงสามสิบเอ็ด
แขวงบางขุนศรีเขตบางกอกน้อยกรุงเทพนะคะ
หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะ

มีโอกาสลองไปกันดูครับ ค่ะ